โผล่แล้วไงข่าวนี้โผล่มาอีกแล้ว ตกใจทุกทีเลยอะคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยงูมันบุกมากินไก่
ต้องไปจับสิครับขาประจำจริงเจ้างูเหลือมบุกเข้า
หลังหนึ่งในหมู่บ้านห้วยใหญ่ใต้หมู่หกตำบล
ไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

มันมันบวมป่อง มันไม่ได้อัดลมเข้าไปนะ แต่มันอัดไก่เข้าไปครับ โอ้โห มันเป่งอีกแล้ว ค่ะพุงป่อง กี่ตัวแล้วคุณ
เขาบอกว่าอัดเข้าไปเนี่ยน่าจะสักสองตัว
ก็ทำให้มันมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักสิบกิโลกรัมกว่าๆสิบกว่ากิโลกรัมนั่นแหละผมว่านะ
แล้วความยาวมันสักเท่าไหร่ สองถึงสาม เมตร
ก็พอสมควรเจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้ความชำนาญทำการจับงูภายในเวลาไม่นาน
เขาชำนาญอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็พาพี่เหลือมเนี่ยใส่กระสอบเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
พี่กู้ภัยเขาฝากเตือนไงช่วงนี้เนี่ยต้องระวังมากเป็นพิเศษ
นะครับก็ให้จัดเก็บอุปกรณ์เข้าของภายในบ้านให้เป็นระเบียบ
ส่วนบ้านหลังไหนอยู่ติดกับป่าหรือว่ามีต้นมงต้นไม้ก็ให้ตัดถางให้มันโล่งหน่อย
อย่าปล่อยให้ขึ้นรกมากเพราะมันจะกลายเป็นแหล่งหลบอาศัยของสัตว์มีพิษนั่นเองนะครับค่ะ